เยอรมนีมีซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะครับกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ขายราคาขายอาหารที่มีราคาต่ำกว่าร้านทั่วไป
ถึงร้อยละสามสิบถึงแปดสิบนะครับสาเหตุที่ราคาขายได้ต่ำขนาดนั้น
ก็เพราะว่าพวกเขาเอาอาหารที่หมดอายุแล้วมาขายแต่ว่าเขาทำแบบนี้เพราะอะไร

หากมองผ่านๆ ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้คงไม่ได้แตกต่างจากซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งอื่น
แต่หากได้เข้าไปภายในแล้ว จะพบว่าซุปเปอร์เซอร์พลัสในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
มีความพิเศษกว่าที่อื่นอย่างมาก เนื่องจากว่าซุปเปอร์แห่งนี้ขายเฉพาะผักผลไม้ที่หมดอายุแล้ว
โดยเซอร์พลัสจะรับผักผลไม้ที่ไม่สามารถขายได้ก่อนวันหมดอายุจากภัตตาคารหรือร้านค้าผักผลไม้ขนาดเล็ก
ทำให้ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมาก เนื่องจากสินค้ามีราคาถูก
โดยราคาสินค้าจะขายถูกกว่าร้านอื่นๆถึงร้อยละ สาม
ทุกๆปีมีอาหารมากกว่า สิบแปด ล้านตันถูกทิ้งในประเทศเยอรมนี จากรายงานขององค์การกองทุนสัตว์ป่าสากลระบุ
ว่า อาหารที่ถูกทิ้งราวๆร้อยละสี่สิบมาจากครัวเรือน
แต่ในร้อยละยี่สิบของจำนวนดังกล่าว ถูกทิ้งก่อนที่อาหารจะถึงผู้บริโภค
โดยมีหลายประเทศในโลกอนุญาตให้สามารถขายอาหารที่หมดอายุได้
อย่างไรก็ตาม ต้องมีการแปะป้ายบนสินค้าเพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบว่า
นี่เป็นสินค้าหมดอายุ เพื่อป้องกันการหลอกลวงผู้บริโภค
ซึ่งนายเฟลเมอร์เชื่อว่าสินค้าหมดอายุไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนคิด
และช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา มีสินค้าวางขายมากถึง หนึ่งล้านแปดแสน ชิ้น
เป็นน้ำหนักรวมกันราวๆ หนึ่งพัน ตัน
โดยลูกค้าอย่างนายอานิวอันทินทัสได้กล่าวว่า
อย่างไรก็ตาม ใช่ว่าทุกคนจะชื่นชอบกับแนวคิดการนำอาหารหมดอายุแล้วมาขาย
มูลนิธิที่นำอาหารใกล้หมดอายุหรือไม่สามารถขายได้ไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้

ส่งผลให้อาหารที่ถูกนำมาบริจาคลดลง

พวกเขาไม่มีเจตนาที่จะแข่งกับซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งอื่น
แต่เขาต้องการเพิ่มความตื่นตัวให้กับอาหารที่ถูกทิ้ง

แต่ยังมีปัญหาอีกมากให้ทุกคนช่วยกันแก้ไข

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน